คุณผู้ชมมาดูมาเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วรับน้องโหดค่ะ
อ่านกันทุกปีเลยอะข่าวแบบนี้
แล้วก็ยังมีอยู่นะคะเป็นพี่สาวเขาเอามาโพสต์ไว้ในโลกออนไลน์ค่ะ
เพราะว่าน้องชายเนี่ยมีโรคประจำตัวแต่ก็ต้องไปเข้ากิจกรรมรับน้อง
เพราะว่าถ้าเกิดไม่เข้าเดี๋ยวอาจจะโดนแบนบ้างอาจจะทำให้เพื่อนคนอื่นโดนทำโทษบ้าง
แต่รับน้องมันโหดมากจนน้องเขาไม่ไหวอะค่ะคือต้องเข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลเลย
แล้วพอบอกว่าจะเอาเรื่องพี่สาวบอกจะเอาเรื่อง
มีส่งข้อความมาข่มขู่ด้วยนะพวกรุ่นพี่อะ ครับ
พี่สาวเนี่ยโพสต์เล่ายาวใน เฟซบุ๊ก เลยนะคะว่าเนี่ยน้องเนี่ยต้องมารักษาตัวในโรงพยาบาล
เพราะกิจกรรมรับน้องภายในมหาวิทยาลัยที่มันสุดโหด
เข้าร่วมกิจกรรมรับน้องก็โดนรุ่นพี่บังคับให้แก้ผ้า
แล้วก็นอนกลิ้งบนพื้นต่อสั่งข้าวกับพื้นหนาม
กลิ้งแบบนั้นมันก็ต้องเป็นแผลใช่ไหมคะ
พอเป็นแผลปุ๊บรุ่นพี่เอาเกลือป่นไปละลายน้ำค่ะ
ก่อนที่จะราดลงไปบนร่างกายท่ามกลางอากาศหนาว
ทั้งที่น้องชายเนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่ด้วยก็บอกไปแล้วอะ

แถมยังเขียนข้อความตำหนิมหาวิทยาลัยด้วย
ยังปล่อยให้มีกิจกรรมรับน้องรุนแรงแบบนี้เกิดขึ้น
ประกอบกับที่น้องชายต้องจำใจไปร่วมกิจกรรม
เพราะถ้าน้องคนไหนไม่ไปเนี่ยรุ่นพี่เขาก็บอกว่า
ถ้ามาไม่ครบถ้าใครไม่มา
เพื่อนคนอื่นจะโดนทำโทษหนักขึ้น
ถือว่าโดนทำโทษในส่วนที่เพื่อนอีกคนไม่มา
แล้วก็คนที่ไม่มาอาจจะโดนแบน
และถ้าใครนำเรื่องไปฟ้องอาจารย์และมหาวิทยาลัย

เพราะว่ารุ่นพี่พากันทำผิดกฎมหาวิทยาลัย
นี่ นอกจากนั้นเขาเปิดเผยภาพแชทค่ะ
พี่สาวเปิดเผยภาพแชทรุ่นพี่ที่ส่งข้อความมาข่มขู่น้องชายของเธอด้วยนะ
โดยข่มขู่ในกรณีว่าถ้าเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย

จะทำให้นักศึกษาอื่นไม่ได้เรียนหนังสือเลยนะ

เออซึ่งพอหลังจากที่เรารู้เรื่องนี้นะคะ
ทีมข่าวก็ได้ประสานไปยังผู้โพสต์
เขาก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยสะดวกให้ข้อมูลนะ

เพราะว่าโพสต์ตอนนี้ถูกแชร์ไปเยอะมากเลย
ก็เกรงว่าจะส่งผลต่อสภาพจิตใจของน้อง

นายธีรศักดิ์อุรัจนานนท์รองอธิการบดี
ตอนนี้เราจะทราบชื่อมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ

รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาค่ะ

ได้รับแจ้งข้อมูลว่าเกิดกรณีแบบนี้ขึ้น
ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้อง

ไม่เกี่ยวข้องและ ไม่ได้เป็นกิจกรรมของทางมหาวิทยาลัยเออ

มหาวิทยาลัยไม่ได้รับรู้และไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย

ในการรับน้องนั้นเราจะไม่มีนะครับที่จะรับน้องกันนอกมหาวิทยาลัยเลยนะครับนะครับ
ตั้งแต่ภาคเรียน ที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ยังมียังการรับน้องไปข้างนอกอีก
ก็ต้องว่าด้วยกันตามกฎหมายนะครับ
ปฏิบัติตามกฎหมายส่วนข้างในถ้าเราพิจารณาแล้ว
ก็จะมีว่าด้วยประกาศการวินัยของนักศึกษา
ในส่วนนี้ทางหลักสูตรก็ได้พินาร่วมกัน
เรียนเชิญผู้ปกครองของปีสองมารับทราบ
ในกรณีที่บุตรหลานของท่านได้กระทำแบบนี้ขึ้นมานะครับ
และจากนั้นก็จะได้ช่วยกันเยียวยาให้กับนักศึกษารุ่นน้อง
ของปวสไม่ไม่เกี่ยวข้องกับในระดับปริญญาตรีนะครับ
คือเหมือนเท่าที่ฟังรองอธิการบดีบอกเนี่ย
คล้ายว่าอันนี้คือผิดกฎหมาย
คือเหตุการณ์นี้รุ่นพี่แอบจัดเอง

อันนี้ถือว่าผิดกฎหมายต้องว่าไปตามกฎหมาย
แต่ว่านะแต่ว่าเขาก็บอกว่าก็มีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อได้จริงกรณีนี้แล้วล่ะ
แล้วก็จะดำเนินการตามความเหมาะสมต่อไปด้วยที่บอกว่าอาจจะมีการเยียวยา
แล้วก็เรียกผู้ปกครองของกลุ่มรุ่นพี่มาพูดคุยนะคะ ครับ
แต่ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือถ้ามหาวิทยาลัยบอกว่าไม่ได้มีนโยบายรับน้อง แต่ มันก็โหดไปนะอืม
แล้วก็ไม่ได้มีนโยบายในการให้รับน้องนอกสถานที่เนี่ย
ก็น่าจะมีมาตรการจัดการเหมือนกันสำหรับคนที่

เพราะว่าการที่มหาวิทยาลัยบอกว่าไม่มีนโยบาย
ก็น่าจะหมายถึงว่าคนที่ออกไปทำมันก็คือการการผิดกฎไหม

เกิดขึ้นเป็นรุ่นพี่ปีสองพาน้องปีหนึ่งไปรับน้อง
แต่ไปรับน้องในช่วงของจะเข้าเทอมสองแล้ว

แทนที่ควรจะรับก่อนก่อนจะเปิดเทอมหนึ่งใช่ไหม

แล้วก็แหมมันโหดจนเป็นแผลแล้วเอาน้ำเกลือเนี่ยลาดเขาเนี่ย

เหมือนเวลาเราเป็นแผลแล้ววิ่งลงทะเลค่ะ
ผมว่าผูกข้อไม้ข้อมือใบสีกันมันก็เป็นอบอุ่นดีเหมือนกันแบบนั้นก็พอ
ทำไมต้อง โหดก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ นะฮะ